เมื่อวานนี้รักษาราชการนายกรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่นะครับ
ไปดูงานที่ฉะเชิงเซาครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ฮะ

พูดสิเรารักลุงป้อม
เรารักลุงป้อมเนี่ยเมื่อกี้นะครับ
แล้วมีการอวยพรโอ้โหขอให้อยู่ร้อยสามสิบปีนะ

ท่านคงหันไปถามทีมงานบอกถามผมหรือยัง

ท่านไปติดตามสถานการณ์น้ำต้นทุนการผลิตน้ำประปา
ที่สถานีผลิตน้ำปลาปลาฉะเชิงเซานะครับ

ก็เดี๋ยวนี้ท่านตอบทุกคำถามแล้วนะ
ไม่มี นะประเภทไม่รู้ไม่รู้นะครับครับอ่า

ท่านจะลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ไป ติดตาม สถานการณ์น้ำแล้วก็ เตรียมรับมือน้ำท่วมน้ำหลากครับไป ทำไมคะอ๋อ
เรื่องใหญ่เลยนะ แปดโมงครึ่ง